ไปส่องหาของดีของเด็ดที่ต้นโพเก่าแก่ห้าร้อยปีที่อุทัยธานี
ดูดิใหญ่นะโอ้โหแผ่กิ่งก้านสาขา ทำเป็นชายเหรอ
โอ้โหอะไรขนาดนั้น
เยอะจริงคุณผู้ชมแล้วต้นใหญ่ด้วยนะ
ที่นี่ฮะหมู่สองบ้านทองหลางตำบลข้อควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
นี่คือต้นโพเก่าแก่ขนาดสิบห้าคนโอบอายุกว่าห้าร้อยปีเลยนะสองสาว
อยู่ตรงนี้เนี่ยฮะเขาบอกว่าเดิมทีตรงนี้
เคยเป็นวัดเก่าแก่มาก่อนตั้งแต่สมัยก่อน

ต้นไม้เพียบไปหมดก็ต้องเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดของบริเวณนี้

ชาวบ้านเขานำพวงมาลัยนะมาทำการจุดทูปด้วยนะ
แล้วเอาพวงมาลัยมาแก้บนด้วยไงจุดทูบเทียนแล้วก็ทำการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็นำแป้งมาลูบที่โคนต้นเพื่อขอโชคลาภตามความเชื่อครับ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เขาลือกันทั้งหมู่บ้านเลย
บอกว่ามีคนเนี่ยนะเคยมาขอโชคแล้วถูกรางวัลไปสองงวดติดแล้ว

หนึ่งในนั้นฮะ คุณสายลมบานนคร
ชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังว่านี่นี่นี่คุณนักข่าวมาถามฉันเลย
ฉันเคยถูกเลขเด็ดจากการขอโชคกับต้นโพที่เนี่ย
มาแล้วสองครั้งติดตัวฉันนี่แหละค่ะ
และเมื่อถูกรางวัลแต่ละครั้งก็จะนำมา
ซึ่งพวงมาลัยมาไหว้ต้นโพทุกครั้ง
ล่าสุดนำพวงมาลัยไปแก้บนกับต้นโพยักษ
แล้วก็ทำการจุดจุดจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วทำการเอาแป้งเนี่ยลูบไล้ที่บริเวณโคนต้น

เธอบอกว่างวดนี้เธอก็เห็นอีกแล้วนะ

เออไปบอกเขาไปทั่วเดี๋ยวเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามนั้น

จริงนะเรื่องนี้ไปขอเอาเองแล้วกัน